ช่วงนี้มาติดตามเรื่องราวของนักเตะเยาวชนคนหนึ่งครับ

แต่น่าเสียดายเขานั้นป่วยไปซะก่อนครับ
แต่ว่าก็ได้กำลังใจที่ดีนะครับจากเหล่าบรรดาซุปเปอร์สตาร์
เตะทีมชาติไทยที่โพสต์ข้อความรวมไปถึงอัดคลิปวิดีโอให้กำลังใจเด็กคนนี้ครับ
นี่คือน้องฮอสนะครับเด็กชายธนพลอ่อนอุ่นวัยสิบเอ็ดปีครับ
หลังจากเข้ารับรักษาอาการเส้นเลือดในสมองแตกด้วยการผ่าตัดนะครับ
ซึ่งก็ได้เห็นความใจสู้ของน้องนะครับ
พยายามชูสองนิ้วแล้วก็พูดจาโต้ตอบกับคุณแม่
น้องฮอสนะครับกำลังจะได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะเยาวชนของบุรีรำ
จากการคัดเลือกของเด็กกว่า หกพัน คนนะครับและ
เขานั้นก็ติดเป็นหนึ่งในหกสิบคนด้วย

แต่น่าเสียดายนะครับที่ต้องมาล้มป่วยไปซะก่อนครับ
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับได้อัปเดตอาการล่าสุดกับทาง
จ่าสิบเอกวรพลอ่อนอุ่นคุณพ่อของน้องฮอส
ซึ่งเปิดเผยว่าตอนนี้น้องฮอสนั้นปลอดภัยแล้ว
สามารถผู้จาโต้ตอบได้แต่คาดว่าคงต้องพักฟื้น
ดูอาการที่โรงพยาบาลอีกสักระยะครับ

สื่อทุกสื่อที่ทำให้น้องฮอต
มีคนรู้จักเยอะขนาดนี้แล้วก็
การส่งคลิป แสดงความ กำลังใจให้น้องเนี่ย
มันเป็นอะไรที่ดีมาก

ที่ได้เห็นคลิปการให้กำลังใจของพี่

พี่ผมว่าก็คงจะเป็นอะไรที่ดีมาก
ขณะเดียวกันนะครับบรรดานักเตะบุรี รำ ยูไนเต็ดกลับ มาอยู่
รวมถึงไอดอลของน้องฮอสอย่างธิรทรบุญมาทัน
และยังมีอีกหนึ่งคนก็คือสหรัฐอยู่เย็น

และกลับมาเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยในอนาคตครับ
กลับมาอยู่กับครอบครัวบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้ได้
พ่อเชื่อว่าฮอตจะหาย
แล้วก็กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของ ครอบครัวบุรีรัมย์ยูไนเต็ด

แล้วกลับมาในเส้นทางลูกหนังเร็วๆครับ
เชื่อว่าจะเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทย

วันนี้ก็อยากจะให้กำลังใจน้องฮอตนะครับ
ให้กลับมา เตะบอลให้ได้ไวๆนะครับ
หายป่วยแล้วก็กลับมาทำตามความฝันของตัวเอง
แล้วก็ทำให้มันประสบความสำเร็จ
เป็นนักเตะอาชีพให้ได้อะไรเงี้ยครับก็
ก็อยากให้น้องหายไวๆแล้วก็กลับมาเตะฟุตบอล
ในสิ่งที่น้องรักสิ่งที่น้อง อยากจะ ทำมัน
ให้ประสบความสำเร็จให้พ่อแม่ภูมิใจอะไรเงี้ยครับ
ทางนี้นะครับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี

หายป่วยไวๆกลับมาเตะบอลให้ได้โดยเร็วนะครับ
พูดถึงเรื่องของบุรีรำครับไปดูผลการแข่งขันกันหน่อย

สิบเจ็ด บุรีรัมย์แพ้อีกเกมนึงแต่ว่าผลงานก็ดีขึ้นครับ